เนี่ยปกติมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบ

วูบแล้วล้มลงไปเนี่ยไปจมอยู่ในกองโครนนะฮะ
แถวแปลงนาท้ายหมู่บ้านดูสิ

หายไปสายสิบสามธันวาคมคือวันอังคาร

แกอยู่เนี่ยตรงนี้เกือบยี่สิบชั่วโมง
แล้วช่วงนี้อากาศเย็นด้วยพี่อุ๋ย

เขาบอกในพื้นที่ตรงทุ่งนาตรงนี้เนี่ย
องศาค่ะแล้วแกอยู่แบบ

ก่อนที่จะมีคนมาพบนะครับดูสิเห็นไหม
คือแทบจะมองไม่เห็นตัวตัวแกเลยอะมันโค
คาดว่าที่โครนเปลือเปื้อนหมดทั้งตัวเนี่ย
ตอนที่คุณตาตอนวูบจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบกำเริบเนี่ยคงล้มลงตรงโครนพอดี
แล้วพยายามตะเกียกตะกายคงจะหาทางจะลุกขึ้นจะไปขอความช่วยเหลือแต่

จะหมดแรงแล้วไม่ไหวก็นอนจมอยู่แบบนั้น
สุดท้ายลูกหลานชาวบ้านมาเจอก็เอาน้ำมาล้างเนื้อล้างตัว

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นสร้างความอบอุ่นในร่างกาย
เอาผ้ามาห่มให้แล้วก็พาไปโรงพยาบาล

คุณตาท่านนี้ชื่อ นายคำจันทร์เสวดวงนะครับ
ชาวบ้านเรียกตาจันอายุแปดสิบหกปีแล้ว
ไปหาเจอตอนไปติดลมโครนอยู่ที่แปลงนาท้ายหมู่บ้าน
นี่ฮะจุดที่เจอเป็นแปลงนาที่บ้านถอยน้อย
ตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ห่างจากตัวหมู่บ้านสี่กิโลเมตร
หลังจากนั้นญาติญาติก็ช่วยกันนำตัวตาจันมาล้างโครน
เอาเสื้อผ้ากันหนาวเอาผ้าห่มมาใส่ให้

นี่ฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็พาคุณตาแกส่งโรงพยาบาลนะครับ
นี่ที่เกิดเหตุนะฮะที่มาเจอคุณตาจันทร์
คือคุณตาจันแกแขนขาอ่อนแรงหมดนะครับ
ติดในบ่อโครนนานสิบแปดชั่วโมงได้นะครับ
แล้วในคืนก่อนที่จะเจอตัวเนี่ย

อุณหภูมิแค่สิบสามองศาเซลเซียส

คือชาวบ้านยังแปลกใจว่าโอ้โหทำไมแกอึดขนาดนี้
ให้เป็นคนปกติร่างกายแข็งแรงทั่วไปเนี่ย
ถ้าเกิดว่าวูบหมดสติล้มลงจมโครน
ไปไหนต่อไม่ได้นอนอยู่ข้ามวันข้ามคืน
อากาศเย็นแบบสิบสามองศา

ลูกสาวนะครับลูกสาวคุณตาจันนะครับ
ชื่อป้ามนอายุหกสิบสามปีนะครับ
บอกว่าพ่อหายไปจากบ้านตั้งแต่สายสิบสามธันวาคม

ไปไหนแกบอกแกไปเกี่ยวย่าที่แปลงนาท้ายหมู่บ้าน
จากนั้นก็ เดินไปแวะหาปูหาปลาตามภาษา มาถึงตรงจุดที่เจอเนี่ย
บอกอยู่ดีวูบ สงสัยอาการเส้นเลือดในสมองตีบจะกำเริบ
วูบแล้วล้มลงล้มลงในบ่อโครนพอดี จะลุกขึ้นมาเพื่อจะเดินไปขอความช่วย
เหลือจากใครก็ลุกไม่ไหวแขนขามันอ่อนแรงไปหมด
แกก็เลยนอนอยู่ตรงนี้ โชคดีมากที่หากันเจอหากันทัน
ตอนนั้นตาสภาพจั่งใดครับ โอ้ยเกียกตมเบิ่งรถป่าเผาเกียกขี้ตมหั่น บ่เห็นหัวเห็นตาเจ้าพวกผู้นี้บ่เห็นเลย คืออยู่ในเฟซ แม่นคือหลายยังว่า อืม อืม คือไก่ชุบแป้งทอด บัดนี้ซอยแล้วเราเฮ็ดจั่งใดต่อครับ

เพิ่นก็เอาน้ำมาล้างขี้ตมออก ไปเอาผ้าอยู่เถียงนาซะแล้วมาห่มให้เรา
ผู้นี้ก็นวดขาให้เราขาเรากิจังเขาเป็นตะคริวกิน
ก็นวดให้กันซอยกันเบิดทุกคน
นี่ฮะวันนี้คุณตาจันอาการปลอดภัยดีขึ้น
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ลูกรับมาดูแลที่บ้านแล้ว
บอกคุณตามีของดีไหมเนี่ย ไม่ทันได้ดูเหมือนกัน
มีของดีอะไรหรือเปล่าโชคดีมีคนไปเจอแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้
เอาให้หายดีก็พอก่อนแล้วตอนนี้ ครับ นะคะ